มาดูเรื่องนี้ค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้ที่เมื่อวานเราเล่าไป
เหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดนะคะที่มีคุณตาวัยหกสิบเอ็ดถูกแทงไส้ไหลเป็นตายเท่ากัน
แล้วก็บอกว่าได้มีการควบคุมตัวผู้หญิงที่อยู่กับคุณตาเป็นคนสุดท้าย
เรียกไปสอบปากคำแต่เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ทำ
เราตามเรื่องนี้ให้เดี๋ยวย้อนเหตุการณ์นิดเดียวนะคะเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดไปตรวจสอบคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
ในชุมชนบ้านผืออำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ถาวรวินทชัยหรือตาถาอายุหกสิบเอ็ดถูกแทงเขาที่หน้าท้อง
ขออภัยนะคะคือไส้เนี่ยไหลออกมากองกับพื้นเป็นตายเท่ากันอาการหนักจริง
ก็รีบช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
ตำรวจควบคุมตัวนางสาวทัศนวดีวารีลังหรืออุ้ยอายุ
เพราะพยานบอกว่าอุ้ยคนนี้อยู่กับตาถาเป็นคนสุดท้าย
แต่เธอยังให้การปฏิเสธอยู่นะคะแต่เธอมีประวัติ
โอ้โหเคยมีคดีฆ่าผู้อื่นติดคุกมาหกปี
พ้นโทษมาปีนึงแล้วไปไหนมาไหนพกมีดติดตัวตลอดเลยอะค่ะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวอุ้ยมาชี้จุด
มาค้นหามีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
สุดท้ายแล้วถูกจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
จะปฏิเสธยังไงภาคเศษยังไงเนี่ยเขาจำนวนด้วยหลักฐาน
คือไอ้มีดที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะน่าจะโยนทิ้งในบ่อซ่วมหลังบ้าน
บ้านของอุ้ยกับบ้านที่เกิดเหตุอยู่ติดกัน

ตำรวจจ้างรถสูบซ่วมของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
สูบซ่วมเลยนะคะเพื่อหามีดอะ
แล้วเจอมีดจริงอยู่ที่ก้นบ่อ
เอามีดมาล้างแล้วเก็บเป็นหลักฐานทางคดี
สุดท้ายอุ้ยก็เลยต้องรับสารภาพไงคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเนี่ยหลักฐานมันชัดอะมีดเมิดมันก็มีอะ
สุดท้ายต้องรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานว่าก่อเหตุจริง
ตำรวจนำตัวอุ้ยไปชี้จุดที่ก่อเหตุอีกครั้ง
ชาวบ้านหลายสิบคนมามุงดู
อุ้ยเขามีท่าทางคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ
อันนี้ทีมข่าวของเราบอกว่าเหมือนเบลอ

เหมือนคนเบลอยาเสพติด
แล้วพูดจาสับสนไม่รู้เรื่องเลยอะ
พอนักข่าวถามว่าแทงตาถาหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ปฏิเสธแต่พูดวกไปวนมา
คุณผู้ชมลองฟังดูเองก็แล้วกันค่ะ
นอนหงายหรือนอนคว่ำคนเจ็บนอนหงายใช่ไหม

แล้วก็เราแทงหรือปาดครับ อุ้ยแทงแทงหรือปาด

ระหว่างที่ลูกสาวของตาถาคนเจ็บมาดู

ที่มาถูกอุ้ยแทงจนอาการหนักเป็นตายเท่ากันแบบนี้

ปกติอุ้ยเนี่ยจะมาขอเงินพ่อใช้เป็นประจำ
แล้วพ่อก็ให้นะคะแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กินด้วย
แต่กลายเป็นอุ้ยมาแทงพ่อเธอค่ะ
เมื่อวานนี้บ่ายสามโมงเห็นอุ้ยเดินก็ไปหาตาถา
นอนอยู่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ

อุ้ยทำถ่ายยกไม้ยกมือเหมือนกำลังแทงอะไรก็ไม่รู้

อุ้ยก็เดินออกจากบ้านไปเลยลุกลี้ลุกลนไปเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงตะถาร้องโวยวาย
ทีนี้ค่ะตาถาแบบโดนแทงไส้ไหลเลยอะนะคะ
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยปกติแล้วเขาบอกว่า
ตาถาเวลามาเมาเหล้าตรงนี้นะก็จะเดินกลับบ้านไป
ถ้าเกิดแบบกลับบ้านไม่ไหวก็นอนหน้าบ้านไปเลย
เมื่อวานนี้ตาถาก็นอนอยู่หน้าบ้าน
ตัวเจ้าของบ้านนอนอยู่ที่แคร่ข้างบ้าน
ได้ยินเสียงตาถาร้องเสียงดังเลยวิ่งไปดู
ตาถานอนไส้ไหลอยู่พอถามว่าใครทำ
ตาถาพูดเองเลยว่าอุ้ยแทง
อุ้ยจะมาปฏิเสธได้ยังไง
เจ้าไงคะผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวบัดนี้ผู้สาวใส่ละชื่อว่าจังไดชื่อว่าอุ้มนะมันมันบ่แม่น
ชื่อว่าอุ้มซะเถาประสาทบ่ดี

ที่ขับรถแบ็คโฮลอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ

เจ้าตัวบอกว่าคบหากันได้สองสามเดือน

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอารมณ์ชั่ววูบของแฟนสาวหรือเปล่าที่ไปก่อเหตุนี้

ทีนี้ค่ะตัวตาถาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
อาการเป็นตายเท่ากัน แกยังไม่เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่า โอ้โห
เห็นบอกว่าแทงไส้ไหลตายหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ยังนะ ครับ

แต่อาการหนักมากค่ะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับอุ้ยนะคะ ครับ
ยังไม่ได้แจ้งเพราะว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จแล้วตอนแรกอุ้ยเขาปฏิเสธไงคะ
แล้ววันนี้เพิ่งเจอมีดที่เป็นของกลางแล้วก็เพิ่งจะเปิดปากรับสารภาพ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมตำรวจก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ก่อน
เบื้องต้นตอนนี้แจ้งได้เลยก็คือข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำและแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
อาจจะเป็นพยายามฆ่าหรืออาจจะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ก็คืบหน้าที่เจอหลักฐานเรื่องมีดนี่แหละ ใช่ค่ะ